อดเดือดจนปีนขึ้นไปบนรถแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรอะกว่าจะมาเป็นเหตุการณ์นี้ได้มันเกิดจากสิบล้อคันนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เข้ามาในดงที่เขาเล่นสงการแล้วไปเฉียวชนกับกระบะที่เขา
มาจอดเล่นน้ำสงกรานแล้วรถสิบล้อเหมือนจะหนีไม่ยอมจอดลงมาคนที่เขาเล่นน้ำสงกรานอยู่เขาก็
ไม่พอใจสิคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณค่ำของวันที่สิบหกที่ผ่าน

ค่ะแล้วถามว่าอ้าว สุดท้ายเรื่องนี้มันจบลงยังไงที่เห็นว่าแบบเนี่ยไปออกันอยู่จะดึงตัวคนขับลงมาใช่ไหม
คนขับสิบล้อถึงยอมลงมาจากรถนะคะ นักข่าวของเราก็ไปถามที่สภ.โพกลางที่โคราชหน่อยไปคุยกับร้อยเวรเจ้าของคดีค่ะร้อยเวรท่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่ารถสิบล้อคันนี้หลงเข้ามาในจุดที่
ชาวบ้านเขาเล่นน้ำสงกรานกันอยู่แล้วดันไปเฉียวกระบะของคนที่มาจอด
เล่นน้ำ ฝั่งสิบล้อเขาบอกกับตำรวจเลยนะคุณตำรวจ
ผมไม่ได้หนีจริงนะแต่ไอ้จังหวะนั้นผมกำลังจะไปหาที่จอดรถ

เรียบร้อยแล้วค่ะฝั่งคนขับรถสิบล้อเอง
ก็จะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้รวม